หลวงลุงอายุห้าสิบบอกให้หลวงตาอายุเจ็ดสิบเก้านะท่านท่านกวาดพื้นกุฏิหน่อย
โอ้โห หลวงตาท่านท่านโมโหครับแล้วทำไมทำไมไปไปไปไปใช้หลวงตาล่ะ
คืออย่างนี้หลวงลุงเนี่ยนะครับคืออายุน้อยก็จริงแต่บวชก่อนพรรษา
แก่กว่าว่างั้นเถอะนะครับหลวงตาโมโหครับชักปืนยิงครับ เหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองนครราชศรีมา
ได้รับแจ้งเหตุยิงกันครับที่กุฏิชั้นสองในวัดใหม่อำภาวันอำเภอ
เมืองจังหวัดนครราชศรีมาพระที่ก่อเหตุก็นี่ครับท่านก็ยืนมอบ
ตัวกับตำรวจนะครับคือพระเรืองศักดิ์ลอดกระโทกอายุเจ็ดสิบเก้าปีใช้
ปืนยิงท้ายทอยเลยนะเข้าท้ายทอยพระสมพรทองคอนบุรีอายุ
ปีพระลูกวัดเดียวกันนั่นแหละได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลมหาราชแล้วก็ยึดอาวุธปืนไทย
ประดิษฐ์นะครับที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งกระบอกมีกระสุนปืนลูกซองเบอร์ยี่สิบ
นัดอยู่ในรังเพลิงหนึ่งนัดแล้วก็ปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่ง
ปลอกเก็บไว้เป็นหลักฐานคุมตัวพระเรืองศักดิ์ไปสอบปากคำ
ที่สพเมืองนครราชศรีมาแล้วก็ให้ลาศิกขาเลย สอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากพระนะครับก็ทำวัดเช้า
เสร็จแล้วใช่ไหมพระสมพรเนี่ยก็มีพรรษามากกว่าพระเรืองศักดิ์
แต่อายุน้อยกว่าซึ่งพระสมพรนะครับก็แจกงาน ทำความสะอาด
กุฏินะครับก็ทำให้พระเรืองศักดิ์ไม่พอใจครับขณะที่พระ
สมพรเนี่ยกำลังยืนกวาดพื้นกุฏิอยู่พระเรืองศักดิ์ไปเอา
ปืนที่ห้องมาแล้วยิงใส่เลยครับทีมข่าวไปสอบถามพระลูก
วัดก็เล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงเลยนะทะเลาะ
กันนะครับหรือเสียงปืนก็ไม่ได้ยินส่วนพระทั้งสองรูปมี
ปัญหากันมาก่อนหรือเปล่านะคือก็บอกว่าเวลาทำกิจกรรมก็
ต่างคนต่างทำนะนะครับส่วนเรื่องนะครับการบิณฑบาตก็ไม่
น่าจะเป็นสาเหตุนะเนื่องจากพระทั้งสองรูปก็บินทบาท

เลย อืมเพราะว่าเขาจะ กราบพระเสร็จก็ต่างคน ไม่ได้ยินเลยนะ
มันไม่ใช่หรอก อืมไม่ใช่ อืมหาว่ากันไป อ่า อืม อาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นนะเนาะ

ตำรวจแจ้งข้อหานายเรืองศักดิ์

ส่วนมีรายงานว่าจะมีอาการทางประสาทหรือเปล่า
เดี๋ยวตำรวจจะสืบสวนข้อที่จริงต่อไปครับ